คุณผู้ชมไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงนี้มาติดตามโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศของคุณตูนบอดี้สแลมกันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีในเซตแรก
แรกในที่นี้คือเงินเนี่ยทะลุเป้าเจ็ดร้อยกว่าล้านไปแล้วนะคะ
ตอนแรกตั้งเป้าว่าถึงแม่สอดถึงแม่สายจะให้ได้เจ็ดร้อยล้าน
ตอนนี้อยู่ชัยนาธก็ทะลุเจ็ดร้อยล้านไปแล้วนะคะ
ไปฟังการเปิดใจครั้งแรกของพี่ตูนบอดี้แลมกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่เงินบริจาคทะลุเจ็ดร้อยล้าน
ขอบคุณทาน้ำใจคนไทยทุกคนที่ต้องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย
ด้วยการสร้างโรงพยาบาล สิบเอ็ด แห่งในครั้งนี้
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกับคุณนันทพรธาวระ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีมีรายงานมาจากจังหวัดชัยนาท

และที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันขนาดนี้นะคะ
ก็คือทีมนักวิ่งที่นำโดยตูนบอดี้แลม

ได้มาถึงจุดสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดในเซตที่ สี่ นะคะ โดยตูนบอดี้สแลมได้เปิดเผยความรู้สึกค่ะ หลังทราบว่ายอดเงินที่ตั้งเป้าไว้ เจ็ดร้อย ล้านนั้นได้ทะลุแล้วค่ะ ช่วงเย็นวันนี้นะคะ นายอาทิวราคงมา
หรือว่าตูนบอดี้แลมและทีมงานเก้าคนละเก้า

ซึ่งเป็นเซตสุดท้ายของวันนี้ค่ะ
ท่ามกลางประชาชนชาวจังหวัดชายนาฏ
และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมวิ่ง
และรอต้อนรับตลอดทางกว่าสิบกิโลเมตรนะคะ

โดยขอขอบคุณในน้ำใจของคนไทยทุกคน

เพื่อส่งต่อไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษ

ค่ะ ก็ขอบคุณนะครับคนไทยทุกคน
มากนะครับที่ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่า มันจะมาถึง เจ็ดร้อย เร็วขนาดนี้นะครับ
ก็เราเหลือเวลาวิ่งอีกประมาณสักวันนี้วันที่สามสิบเก้าอีกสิบห้าวันนะครับ
ก็มันแสดงให้เห็นว่าพวกเรา มันแสดงให้เห็นพลังถึง เงินเล็ก ๆ ที่พวกเราคิดว่ามันมันไม่มีค่าอะไร

แต่วันนี้มันรวมกันได้ เจ็ดร้อยล้านบาท
ขอบคุณทุกคนที่เชื่อเหมือนกันในสิ่งเดียวกัน
และเชื่อว่าเงินจำนวนเล็กน้อยที่เราเก็บผสมมาระหว่างทาง
มันจะช่วยชีวิตใครได้

แล้วก็เชื่อไม่ได้เชื่ออย่างเดียว

ขอบคุณคนไทยทุกคนนะวันนี้ขอบคุณมากครับผม
สำหรับภาพรวมของการวิ่งในวันที่สามสิบเก้าวันนี้นะคะ
ตูนและทีมวิ่งคนละก้าวยังคงวิ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายนาฏ

คุณพ่อของตูนวัยหกสิบสี่ปี
ก็ได้ปั่นจักรยานติดตามการวิ่งของลูกชาย
มาตั้งแต่เบตงจังหวัดยาลาค่ะ

โดยคุณพ่อบอกว่าจะติดตามลูกชายไปจนถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอย่างแน่นอนค่ะ
แม้ว่าจะมีอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพก็ตามนะคะ
ทั้งนี้การวิ่งได้วิ่งตามกำหนดที่วางไว้ก็คือทั้งหมดสี่เซตนะคะ
ระหว่างพักวิ่งในช่วงเซตที่สองเองเนี่ย
ตูนบอดี้แลมก็ได้นั่งรถเดินทางไปยังโรงเรียนวัดโพธารามค่ะ
เพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่าขาดทุนทรัพย์นะคะ
พร้อมกับมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนอีกกว่า เจ็ดหมื่น บาท
ซึ่งเป็นเงินส่วนตัวค่ะพร้อมอุปกรณ์การกีฬานะคะ
แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดค่ะแต่ที่โรงเรียนโพธารามกลับแน่นไปด้วย
นักเรียนและผู้ปกครองเกือบ หนึ่งพัน คนค่ะ มารอต้อนรับและให้กำลังใจตูนบอดี้สแลมนะคะ
จากนั้นเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ ตูนบอดี้สแลมและทีมนักวิ่งก็ได้ออกสตาร์ทในเซตที่ สาม
จากเทศบาลตำบลสันบุรีนะคะมาถึงปั๊มน้ำมันเชลบริษัทโชคเสถียรจำกัดค่ะ
ระยะทาง สิบเจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร รวมระยะทาง สี่ เซตในวันนี้นะคะ ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ
ในส่วนของรายงานยอดเงินบริจาคโครงการเก้าคนละเก้าล่าสุดขนาดนี้
ทะลุยอดเดิมที่พี่ตูนได้ตั้งเป้าไว้คือเจ็ดร้อยล้านนะคะ
และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่วิ่งเข้าสู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแน่นอนค่ะ
สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะทีมตูนบอดี้แลมและทีมนักวิ่งโครงการเก้าคนละเก้า
ก็จะหยุดพักร่างกายเป็นเวลาหนึ่งวันค่ะ
เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ตามเส้นทางประหลโยธินค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการวิ่งโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อรวมน้ำใจสร้างโรงพยาบาลทั้งสิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศค่ะ
นันทพรธวระรายงานจากจังหวัดชัยนาธค่ะ